เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นกลางกรุงหน่อยเครนก่อสร้าง

คือเครนก่อสร้างมันล้มลงมา
แล้ววิศวกรไฟฟ้าเสียชีวิตนะคะ
แรงงานชาวเมียนมาสองคนก็ได้รับบาดเจ็บ

กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนเจ็บ
เพราะว่าเครนถล่มในมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธประสานมิตรซอยสุขุมวิทยี่สิบสามตรงนี้คุณผู้ชม
เกิดขึ้นเนี่ยช่วงเมื่อวานตอนเย็นสักประมาณสี่โมง
ทีนี้ตำรวจสนทองหล่อเนี่ยรีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะพื้นที่ของสนทองหล่อ
ปรากฏว่าจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นอาคารก่อสร้างสี่ชั้น
พอไปดูที่ชั้นสามเนี่ยเจอคานของเครนขนาดใหญ่
ล้มทับร่างของวิศวกรไฟฟ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
คือนายทิติพลรัตนอาภาอายุ สามสิบแปด ปีหรือว่าต้าเนี่ยนะคะ

เมื่อกี้ที่เห็นภาพว่าปั๊มหัวใจอยู่
เจ้าหน้าที่ต้องรีบประถมพยาบาลอย่างสุดความสามารถ
แต่ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้จริงค่ะ
เลยทำให้วิศวกรไฟฟ้านายทิติพลเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีแรงงานชาวเมียนมาที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองคน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
จากการตรวจสอบก็ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
วิศวกรที่เสียชีวิตกำลังตรวจสอบระบบไฟฟ้าอยู่ในอาคาร
แล้วถามว่ามันเกิดอะไรอะเอาอีกแล้ว
สลิงที่ยึดแขนเครนมันขาด
ทีนี้แขนเครนก็เลยหล่นลงไปฟาดบนหลังคาของหอประชุม
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะแล้วก็ไปทับคนตาย
โอ้โห เหตุการณ์ลักษณะนี้พอเกิดขึ้นเนี่ย
เราไม่ได้อยากอ่านข่าวเลยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะอ่านไปเอง
ขณะที่ทางด้านโฆษกของกรุงเทพมหานครนะคะนายเอกวรรณยู
บอกว่าสำนักงานเขตเนี่ยก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ และจะออกคำสั่งห้ามใช้อาคารเอาไว้ก่อนชั่วคราว
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ อืม